คดียิงเสียรับเหมาเสียชีวิตในผับที่จังหวัดระยองนะครับ
คดีนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บสาหัสอีกสองคนนะครับ
ญาติของผู้ตายนั้นได้ออกมาร้องขอความเป็นธรรม
พร้อมกับคลางแคลงใจที่คดีไม่คืบหน้า

มีตำรวจยศร้อยตำรวจเอกรวมอยู่ด้วยนะครับ
แถมวันเกิดเหตุยังตามมาข่มขู่ถึงโรงพยาบาล
ไม่ให้แจ้งความไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ก็คือว่าปืน ที่ว่าจับได้ที่เก็บได้ในสถานที่เกิดเหตุหนูกลัวคนมีสีที่เขาเขามีอิทธิพลกลัวเขาจะเปลี่ยนปืนอันเนี้ย จากอันที่ยิงจริงๆแต่อาจจะเปลี่ยนเป็นกระบอกอื่น

แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาตรวจสอบจริงแล้วมันจะไม่ใช่ปืนที่ยิง
เพราะว่าปืนที่ยิงที่เก็บได้เป็นปืนมีทะเบียน
และสามารถรู้ว่าเป็นชื่อของใคร
นางสาวโสระยากอเซมภรรยานายปรพักษ์สุจริตชัยกิจผู้รับเหมาถมดิน
สะท้อนความในใจที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
หลังสามีเสียชีวิตจากการถูกยิงด้วยอาวุธปืน
ภายในผับแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ขณะนี้ศพของนายปรพักษ์ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดอรัญญิกาวาส
อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
คดีนี้ได้รับการร้องเรียนจากครอบครัวผู้เสียชีวิตว่าคดีไม่คืบหน้า
โดยหวั่นว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะผู้ก่อเหตุเป็นนักการเมืองท้องถิ่นและตำรวจยศร้อยตำรวจเอกนายหนึ่ง
ภรรยาผู้เสียชีวิตเล่าว่าในคืนเกิดเหตุเธอกับสามีพร้อมกับเพื่อน
ได้ไปร่วมฉลองวันเกิดเพื่อนที่ผับแห่งหนึ่งในเมืองระยอง
ก่อนเกิดเหตุเพื่อนผู้เสียชีวิตเดินไปเข้าห้องน้ำ
และถูกร้อยตำรวจเอกนายหนึ่งที่เคยรู้จักกันมาก่อนพูดจาว่าไม่ให้เกียรติ
จนกระทั่งผู้เสียชีวิตเดินเข้าไปด้านร้อยตำรวจเอกได้ใช้มือผลักอก
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เพื่อนร้อยตำรวจเอกเดินเข้าไปสมทบ
พร้อมเดินอ้อมไปด้านข้างแล้วชักปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรยิงใส่ทันที
ขณะนั้นเพื่อนผู้เสียชีวิตกระโดดขวาง
กระสุนได้ทะลุหัวไหล่ซ้ายไปเข้าที่ท้องของนายปรพักษ์ผู้เสียชีวิต

จากนั้นเกิดการชุลมุนจนเพื่อนผู้เสียชีวิตอีกคนได้เก็บอาวุธปืนที่ก่อเหตุได้
ส่วนผู้ก่อเหตุรีบวิ่งหนีขึ้นรถยนต์ที่มาจอดรอด้านหน้าผับแล้วขับหนีไป
โดยระหว่างที่ทั้งสามคนอยู่โรงพยาบาล
ร้อยตำรวจเอกและเพื่อนได้มาพร้อมกับชายชะกันกว่า ยี่สิบ คนพร้อมข่มขู่ว่า
ห้ามแจ้งความและขออาวุธปืนคืน
แต่นางสาวโสริยาไม่ยอมคืนให้จึงโทรแจ้งตำรวจ
เมื่อตำรวจมาถึงร้อยตำรวจเอกคนดังกล่าวกลับบอกว่าไม่มีอะไร
จัดการเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
เขาเตรียมการกันมาแน่นอนอยู่แล้วถ้าไม่งั้นพอกระ
ทำเสร็จปั๊บเขาก็มีรถมารับข้างหน้าเลย
แล้วก็สิ่งที่หนูกลัวก็คือจะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
เพราะว่าเท่าที่ทราบมาทางฝั่งนู้นเขาเป็นคนมีอิทธิพลแล้วก็มีสีอะค่ะ

ด้านนายภาวัฒน์สุจริตชัยกิจพ่อผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า
อยากขอความเป็นธรรมเพราะลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัว
พร้อมยังติดใจว่าทั้งๆที่ตำรวจรู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
แต่กลับเพิกเฉยไม่เร่งดำเนินคดี
เรารู้ว่าเป็นพวกข้าราชการยศร้อยตำรวจเอกคนหนึ่ง
แล้วก็นักการเมืองหนึ่งคน หรือสองคน หรือสองคน
แต่พวกเขาประมาณจะมีสักหกคนแล้วมั้ง
เห็นเพื่อนเขาบอกไว้เพื่อนลูกชายที่เสียชีวิต
แล้วลูกผมนอนอยู่โรงพยาบาลสามวัน
ไม่มีใครไปสำรวจไม่มีใครไปดูแลเลย
ไม่มีใครไปสอบถามอะไรบ้างเลย
ลูกผมเสาหลัก

นายพิเชษขาวนวลอายุ สี่สิบห้า ปี
ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองระยอง
พร้อมด้วยทนายส่วนตัวเข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรเมืองระยอง
จากนั้นนำตัวไปฝากค้างต่อสารจังหวัดระยอง

ไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ด้านทนายความผู้ต้องหาได้ยื่นหลักทรัพย์ ห้าแสน บาทในการประกันตัว
ส่วนนายพิเชษยังคงให้การปฏิเสธ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน